งูเขียวมีหงอน

เหมือน พญานาคสิติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับพญานาคเลย
เปิดเบิ่งรูปเก่าเก่าข้อความเก่า
เห็นเทื่อใดก็เหงา ก็คิดพ้อ
โดนปานใดแล้วน้อที่เฝ้ารอ
รอว่ามีจุดหมาย โอ้น้ออายเอ๋ย

งูมีหนอนหงอน
หงอน งูมีหงอนฮะ
คลิปนี้พระอาจารย์นาคนาคินครับแห่งสถานปฏิบัติธรรม
สวนธรรมทิพย์มงคลนาคาที่พิบูรณรักอุดรธานี
เป็นคนเอามาโพสต์นะครับ
อะแต่ในทางวิทยาศาสตร์นะครับงูตัวนี้ก็ไม่ใช่งูปลาหลาดอะไร
มันคืองูแร็ด งูแร็ดหรือว่าชื่ออีกชื่อนึงคือ
หรือว่างูแร็ดนี่แหละนะฮะ
เป็นงูเขียวไม่มีพิษมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เวียดนามตอนเหนือ
แล้วก็ตอนใต้ของประเทศจีนต่อกันนั่นแหละนะครับ
จุดเด่นคือมีหงอนนะฮะเกร็ดใหญ่สีเป็นเขียวเลื่อมน่ะ
ออกฟ้าด้วยไหมเออออกฟ้าด้วย
ขอไปครับพระอาจารย์นาคเนี่ยซื้อมาเลี้ยงนะครับ
เขาบอกราคาก็ไม่ถึงหมื่นหรอกนะครับ
เอามาโพสต์ไว้อยากจะเตือนสติว่าอย่าเชื่ออะไรง่ายโอ้โหอันนี้ดี
อันนี้แฝงนะฮะแฝงคำสอนเอาไว้บอกอย่าเชื่ออะไรง่ายนะครับ

มาดูเรื่องต้นไม้แปลกหน่อยดีกว่า
ต้นอะไรดีล่ะต้นกล้วยใบด่างนี่ใบด่างไหม
มีกันทั่วไอ้ด่างอันนี้ด่างไม่สวยด้วย
เดี๋ยวดูให้จบก่อนมีเลขมีเลขเอาป่ะมีเลขต้องจบนะ

ต้นกล้วยต้นนี้มันแปลกตาตรงที่
คือมันแตกปรีออกมากลางลำต้น
พี่เบิร์ตปกติปลีแตกตรงไหนอะ

นี่ออกมากลางลำต้นแบบนี้ค่ะ
มันถูกปลูกอยู่ในกระถางหน้าบ้านพักเลขที่ หนึ่งศูนย์หก หมู่ สิบ
บ้านตะบองตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ต้องคุยกับใครคุยกับต้นกล้วย

คุณประทินกลางพิมายอายุสี่สิบสามปีบอกว่า
ซื้อต้นนี้มาในราคาห้าร้อยบาทเพิ่งจะปลูกได้สี่เดือน
ปรากฏว่าต้นกล้วยแตกหน่อจากต้นเดียวก็กลายเป็นหลายต้น
แต่ที่สร้างความประหลาดใจและฮือหาคือ
มันแปลกตาตรงที่ไอ้ปลีเนี่ยมันออกมากลางลำต้นนะคะ
และที่สำคัญออกลูกอีกต่างหากด้วย
เธอก็เลยเชื่อว่านี่จะนำมาซึ่งโชคลาภนะคะ

ทำยังไงต่อล่ะของมันต้องมีจัดพิธีเลยจ้ะ
ทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่ออีกด้วยนะคะ
และถ้าเกิดว่าหากใครจะมาขอซื้อ
ก็จะไม่ขายแน่นอนเพราะเชื่อว่านี่คือกล้วยมงคล
ดอมซื้อไหม ซื้ออะไร ซื้อเลข ซื้อ ซื้อต้นกล้วยฮะ
จบได้แต่ถ้าถามว่าเลขจากต้นกล้วยเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะ
แต่เขาบอกว่าจะเอาเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคงวดถัดไป

ครับแต่ผมเชื่อว่าสุภาพสตรีนะ

ไม่ขลุกคลิกนะอันนี้คิกคักคิกคัก นี่

ปาล์มองคชาตินะเขาเรียกกันปาล์มองคชาติ

ภาษาสากลชื่อว่าต้นปามฮัวคราโปน่า

อะไรนะ ต้นปาล์มหัวคาโปน่า
เอาง่ายก็ต้นปามองคชาตินี่แหละคุณผู้ชม
ย้อยลงมาแบบนี้ยาวบ้างสั้นบ้างอวบบ้างลีบบ้างแบบนี้
แต่แต่เอ้าพี่ปุ้ยยังไม่หยุดขำอีกบรรดาสายมูจะเด็ดเอามาผูกเอวเป็นของขลังเรียกทรัพย์อันนี้ไม่ได้นะฮะ ในต่างประเทศเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสมุนไพรนะมีสรรพคุณทางยาโอ้โหพี่เบิร์ตเป็นสมุนไพรสรรพคุณ
ไวอากราครับ เออ ช่วยให้คึกคัก ช่วย ให้มีสมรรถภาพ อวัยวะเพศแข็งตัว แข็ง้ ตัวตามต้นปาล์มองคชาตนี่แหละ อ้าว อืม โอ
ครับ พบได้ทั่วไปในทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
แถบประเทศนิคารากัวปานามาโคลัมเบียเวเนซุเอลา
แล้วก็บราซิล ส่วนบ้านเราไม่น้อยหน้าครับ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมีนะมีเหมือนกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกาญจนบุรี
อยู่ในอุทยานซะนี่ เออโอ้เดี๋ยวพี่เบิร์ตไปแล้วเนี่ย
นี่ยังดีครับส่วนใหญ่มันจะเติบโตในป่าลึกนะ
ถ้ามาโผล่ในที่โล่งแจ้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาละผ้าสามสีกระป๋องแป้งมาโรย
จนต้นปามองคชาติมันสีขาวเอานะฮะ ค่ะแม่เออก็แปลกดีนะไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อ่า ไปได้ยัง ไปได้แล้วนะเอาไปต่อกันที่คุณผู้ชมครับ
มีเงินเข้าบัญชีหนึ่งล้านโอ้
หนึ่งล้านเข้าบัญชีพี่ สุ เฮ้ย ผมโอนผิดไป
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ขอโทษทีพี่สุ โอนคืนมาด้วย

แต่เป็นการลงทุนของพี่สุที่ซื้อลอตเตอรี่ไปแปดร้อยสามสิบใบ

ในจำนวนนี้ถูกรางวัลที่สอง เจ็ดฉบับ
รางวัลละสองแสนก็เป็นเงินล้านสี่แล้ว

และยังถูกเลขท้ายเลขสามตัว

รวมทั้งหมดที่เขาโอนเข้าบัญชีให้พี่สุไป หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ

เราก็ซื้อพอหอม ปากหอมคอ หอม ปากหอม คอ
อย่างปุ้ยก็แม่เสียดายถูกน้อยเหลือเกิน

เหมือนพี่สุมองเหยียดพี่ปุ้ยอยู่เลย เออนะมองกดต่ำเลยอะ เยอะนะย้ำนะ
เอาแค่พอสนุกของเราอย่าไปซื้อเยอะแบบนั้น ครับ
ตัวเงินตัวทองเวลาจะหนีหมานี่มันจะหนีไปไหนอะ

นึกว่าจะตอบเฮ้ยมันหนีไปที่สูงนะ

ไหนมันอยู่ไหนอะคุณผู้ชมลองใช้ นี่

มันหนีเหมือนในหนังเลยมันกอดเหมือนในหนังเลย

โอ้ เฮ้ยมันคงกลัวมากนะมันถึงขึ้นอย่างเงี้ย
มันกลัวมันโดนหมาไล่พี่เบิร์ตแล้วมัน

โอ้โอ้ โอ้ โห โอ้โหแล้วซูม ชัดๆเลย ดูอัด

มันเหนียงมันเหรอ เหนียงมันเหนียงมันมันหายใจมันหายใจพี่ดูในสารคดี โอ้ ค่ะ
นี่ตรงนี้คือภายในซอยสองเทศบาลหกนะคะ
ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ
สุดท้ายแล้วต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะมันไปอยู่ข้างบนแบบนี้
หน้าบ้านเลขที่สามสองตรงกับเลขช่องเราเลยอะ
โอ้โหต้องผูกโยงนะ
นี่ค่ะต้องตามกู้ภัยนะเพราะกลัวว่าอะไร

หม้อไฟของชาวบ้านจะช็อตแล้วก็ระเบิดขึ้นมาได้เดี๋ยวมันจะตาย
และที่สำคัญเกิดไฟมงไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
มันไปอยู่บนนั้นนานเป็นชั่วโมงเลย
นี่กู้ภัยมาถึงต้องใช้ไม้ไปเขีย
ค่ะ อ๋อนี่ไงพยายามคล้องคอ
ใช่เนี่ยโอ้ต้องปีนบันไดด้วยนะ

เนี่ยคล้องคลอมันก็ค่อยดึงลงมาเนี่ย
กลัวว่ามันจะตกใจแล้วก็ตะเกียกตะกายหนีไปอีกนะคะ
แต่เห็นไหมพอพยายามดึงเท่าไหร่มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมลงมา
สุดท้ายต้องหันมาใช้มือจับที่หางแทน
แต่ด้วยน้ำหนักของมันนึกออกป่ะก็ยากอะ
ก็ยากเพราะฉะนั้นแล้วจับไม่อยู่ค่ะ
ต้องหันมาทำห่วงเชือกใหม่แล้วก็ไปคล้องอีกครั้งหนึ่ง

ใช่สุดท้ายแล้วดึงลงมาได้สำเร็จนะคะ

ก็เลยรีบนำผ้าไปปิดตามันไว้เพื่อไม่ให้มันมองไม่เห็น
เพื่อให้มันมองไม่เห็นแล้วก็ใช้เทปดำมัดปาก
แล้วหมานี่ก็ยังไม่หยุดนะ
บอกว่าตัวเงินตัวทองมันปีนอยู่ที่รั้วตกใจ

มันก็เลยตะเกกตะกายหนีขึ้นไปบนเสาไฟแบบเมื่อสักครู่
งานนี้ชาวบ้านพลาดไหมล่ะพลาดได้ที่ไหน
ของมันต้องมีทะเบียนบ้านทะเบียนรถเมื่อสักครู่

แต่ผมไม่ดื้อนะผมไม่ดื้อนะพี่ปุ้ย ได้